รวมไปถึงสร้อยคอทองคำที่คุณใส่อยู่

เพราะว่าล่าสุดมีคนโดนกระชากสร้อยค่ะ

โอ้โห กล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณทางเข้าประตู๓
โรงงานธรรมสรหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลคลองมะเดือ
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร

ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในโรงงานนะ

แล้วจู่ก็มีรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง

ทันใดนั้นคนซ้อนนะคะ
ก็กระโดดมากระชากคอเสื้อเธอ
แล้วพยายามจะกระชากสร้อยคอทองคำที่เธอใส่มา

จากนั้นกระชากสร้อยแล้วก็หลบหนีหายไป

สาวโรงงานผู้เสียหายในภาพนะคะ
ชื่อว่าคุณศรีวารีจันทวงอายุสี่สิบห้าปี
เธอเป็นพนักงานฝ่ายจัดส่งของโรงงาน

เธอก็ขี่รถเข้ามาในโรงงานแล้วนะ
คนร้ายก็ขี่มาจอดเทียบ

เหมือนให้เบี่ยงเบนความสนใจ

เธอโดนดึงกระชากคอเสื้อ

คนร้ายก็กระชากสร้อยคอทองคำ
ที่อยู่ที่คอเธอหนักสองสลึงไป

โจรทำไม่สำเร็จนะคะ

ใช่งานนี้เธอก็เลยรีบทิ้งรถแล้วก็
ว่ามีการยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่เหมือนรถจะล้ม

ดึงเสื้อก่อนแล้วพูดบางอย่างเหมือนเบี่ยงเบนความสนใจ
แล้วพยายามจะดึงแล้วเธอวิ่งหนีทัน
คุณดูวิ่งเข้ามาในโรงงานเลย

ที่เดินไปเนี่ยทำให้คนร้ายมันตกใจแล้ววิ่งหนีไป
คนร้ายเห็นรอปภพอดีมันก็ตกใจหนีไป
นะคะเนี่ยค่ะคือเธอบอกว่าไม่แน่ใจว่าคนขับมาเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นว่าคนขับเนี่ยผมยาวเห็นไหม
ส่วนคนซ้อนท้ายเนี่ยเป็นผู้ชายค่ะแน่นอนรูปร่างใหญ่เลยแหละ

ล่าสุดเธอก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจสภกระทุ่มแบนแล้วนะคะคาดว่าเดี๋ยวตำรวจคงจะตามจับคนร้ายได้ในไม่ช้าแน่นอนค่ะ